เฮ้ยใครใครว่ายน้ำเป็นลงไปช่วยหน่อย
ขอขอคนว่ายน้ำเป็นลงไปช่วยหน่อยได้ไหม ตอนเนี้ยคนเนี้ยหัวคนแค่แต่แต่ยังไม่จมน้ำแต่คนเห็นหมอว่าคนคนเนี่ย พี่ใครว่ายน้ำเป็น
มีอะไรในรถไหมมีค่ามีอะไรไหม

ลงไปช่วยกัน๖๗คนนะคุณผู้ชมมีทั้งกู้ภัยมีทั้งพลเมืองดีครับ
คือรถเนี่ยมันจมไปเกือบมิดคันแล้วนะ

นี่หกโมงเช้าเมื่อวานนี้ครับไอ้คลองตรงนี้คือคลองท่าไข่นะคุณผู้ชม
บริเวณถนนเลียบคลองชลประทานครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
หนุ่มคนที่ขับเก๋งที่บอกจะไปทำบุญน่ะชื่อวัฒนะหล่อเข็มทรัพย์อายุยี่สิบแปดปี
พอเอาตัวขึ้นมาได้นะเอาตัวในวัฒนะขึ้นมาได้ก็เอามานั่งพักก่อน
นี่จังหวะตอนช่วยเหลือพอขึ้นมานั่งพักปุ๊บเขาก็บอกว่าโอ้โหพี่
ผมมาออกจากบ้านในตัวเมืองฉะเชิงเทรานั่นแหละกำลังจะไปทำบุญที่วัดในอำเภอพนมสารคาม
แล้วผมวูบอะพี่ วูบปุ๊บรถมันหักลงคลองเลยก็ติดอยู่ในรถออกไม่ได้
วัฒนาแล้วทำไงตอนนั้นเอาชีวิตรอดยังไง
ผมได้แค่เงยหน้าให้มันพ้นน้ำอะพี่พอรถมันยังไม่ท่วมทั้งคันใช่ไหมยังไม่ได้จมมิดทั้งคันอะ
คือกู้ภัยฉะเชิงเซาครับนายนครินทร์ศรีหาริศ

ดีตรงที่พลเมืองดีเนี่ยแจ้งเหตุเร็ว
ผมก็เลยไปถึงเร็วไอ้ตอนลงไปในน้ำเนี่ยนะ
เห็นว่าคนขับอ้าวยังมีชีวิตอยู่นี่แต่ว่าขากับหน้าอกเนี่ย
มันอัดติดอยู่กับพวงมาลัยครับก็เลยช่วยพยุงคอ
ให้เงยหน้าไว้ก่อนน้ำในคลองก็กำลังขึ้นเลย
เขาเลยตัดสินใจไปเอาขวานมาทุบทุบแล้วก็ช่วยชีวิตมาได้
ฟังเสียงนครินศรีหาฤทธิ์เจ้าหน้าที่กู้ภัยใจกล้าที่ลงไปช่วยครับ
หลังคาเพดาน เพื่อให้จมูกกับปากเขาพ้นน้ำครับทุบกระจกเพื่อจะเอาเขาออกแต่ทีนี้ติดปัญหาคือพวงมาลัยเนี่ยทับทับเขากดทับเขา แล้วก็ต้อง เอนเบาะ เอนเบาะเขาลงแล้วก็เพื่อเอาเขาออกทางประตูหลังครับ
อย่าปล่อยให้เป็นข่าวของคนวูบแล้วรถจมคลองไปนะคุณผู้ชมครับ
มันมีสิ่งที่คนประสบเหตุเนี่ยเขาเตือนสติ
แล้วก็กู้ภัยเขาก็เตือนสติว่าพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ในรถมีมีค้อนหรือมีไม้อะไรไหม
เออนี่เอาจริงนะเห็นในติ๊กต๊อกในอย่างที่พี่เขาถือ
อันเล็กอันละประมาณนักสองร้อยติดเอาไว้ในกระจกในรถ
ตรงตำแหน่งแบบใกล้หูช้างของเราด้านใน

คือเมื่อก่อนเคยดูคลิปแล้วเมื่อก่อนรถพี่ก็ยังเป็นเบาะที่
ที่มันถอดได้แล้วก็มีแหลม
เขาบอก แต่ตอนนี้พอเปลี่ยนรถแล้วไอ้เบาะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว กระทุ้งกระทุ้งใช่ไหม
เอาเบาะข้างหลังออกไม่ได้เราก็คิดอยู่เหมือนกันว่า
จริงสองร้อยบาทเอาเก็บไว้แบบนิดนึงแล้วมันสามารถทำให้กระจกแตก
เกิดมันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาคุณผู้ชม พี่กู้ภัยคนนี้เขา
ที่ดูข่าวก็พกติดตัวพกติดรถไว้
มันยังถอดได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ไม่แล้ว
ตรวจจะไม่คิดว่าเราพกอาวุธใช่ไหม ไม่สิ
มันอันเล็กนิดเดียวมันมีแบบไม่ใช่ค้อนด้วยนะ

สองอันไปจะได้เผื่อต่อเขาด้วยเผื่อได้ลด
เลยสามเลย ถูก สองเท่านะ เออเออนะ